ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นภัยผู้หญิงเช่นเดียวกันแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายมาให้เร็วๆเพราะว่ายังลอยนวลอยู่เลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มจากผู้หญิงคนนึงเนี่ยทะเลาะกับสามีแล้วเขาก็เดินออกไปจากบ้านนะคะ
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาถามเขาว่าจะไปไหนจะไปส่งผู้หญิงคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ปรากฏว่าถูกผู้ชายคนนี้ข่มขืนแล้วก็เรียกเพื่อนมาข่มขืนซ้ำ นะคะ เลย ค่ะ
หลังจากนั้นพอเธอกลับไปบ้าน ผู้ชายคนนี้ก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนไปหน้าบ้านด้วย ครับ
นี่ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับคนในชุมชนนะคะเพราะว่ายังไม่ถูกตำรวจจับกลุ่มนะคะ
อุกอาจมาก ครับ อุกอาจจริง
หมู่บ้านนี้ค่ะอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีค่ะ
ผู้สื่อข่าว ได้รับการร้องเรียนบอกมีคนร้ายฉุดหญิงสาวไปขืนใจแล้วยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
นามสมมุติของผู้หญิงคนนี้คือนางเสาเอ
อายุ ยี่สิบ ปีมีลูกละหนึ่งขวบ
แล้วเธอบอกว่าค่ำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
ทะเลาะกับสามีก็เลยเดินออกจากบ้านจะไปหาแม่
ระหว่างทางมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
ถามว่าจะไปไหนจะไปส่งเธอก็ตัดสินใจซ้อนมอเตอร์ไซค์เข้าไป

กลับพาไปที่กระท่อมแห่งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นนะคะ
แล้วก็เอามีดจี้คอเธอห้ามไม่ให้ส่งเสียงหลังจากนั้นข่มขืนเธอ
ผู้ชายคนนี้ตามเพื่อนมาข่มขืนด้วยแล้วขังเธอไว้ในกระท่อมจนถึงเช้า
หลังจากนั้นก็วนกลับมารับไปส่งบ้านแม่
สั่งห้ามไม่ให้เล่าให้ใครฟังขู่จะฆ่า
เธอก็เล่าเรื่องนี้ทั้งหมดให้ครอบครัวฟังแล้วไปแจ้งความที่สพกบินบุรี
แต่คดีไม่คืบหน้าค่ะคุณผู้ชม
พอกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ขี่รถมาวนเวียนหน้าบ้านหลายครั้ง
เธอก็บอกโอ้โหกลัวเจอแบบนี้กลัวเลยนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปกระท่อมที่ผู้เสียหายอ้างว่าเป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
หลังนี้ซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณสามร้อยเมตร

เปลี่ยวจริงข้างเป็นป่าหมดเลยนะเห็นไหม
พอเข้าไปข้างในเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกมันจะมีแคร่มีมีดเสียบเอาไว้
มีผ้าขนหนูแล้วมีแมสตกอยู่อันหนึ่ง
บอกว่าเขาสร้างเอาไว้ตรงนี้เพื่อเป็นที่พักอาศัยตอนทำนา

ก็เพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้านี้
ส่วนสิ่งของอย่างพวกผ้าขนหนูเนี่ยเขายืนยันบอกไม่ใช่ของเขา
คาดว่าเป็นของคนก่อเหตุค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะก็มีข้อมูลว่า
คนก่อเหตุอายุประมาณห้าสิบปี
ส่วนอีกคนนึงอายุประมาณหกสิบปี
อาศัยอยู่ตรงฝ่ายน้ำล้นในหมู่บ้าน
เมื่อสิบห้าปีที่แล้วผู้ก่อเหตุถูกจำคุก
กรณีพาพวกรุมข่มขืนหญิงและเพิ่งพ้นโทษมาได้หกปี
ก็มีนิสัยอันทภาณผัวพันยาเสพติด
พอชาวบ้านรู้เหตุการณ์นี้ก็อยู่กันไม่ติดแล้วค่ะ
ความหวัดระแวงเกิดขึ้นอยากให้ตำรวจมาจับกลุ่ม
อยากจะให้จับคนร้ายไปสักทีค่ะ รู้สึกหวาดระแวงครับไม่กล้ามาไล่มานาครับเพราะว่าแต่ก่อนเขาจะมากันแบบสะดวกสบายแล้วก็จะไม่มีคดีนี้จะไม่เคย
มีคดีแบบนี้นะครับ คือ ลากไปข่มขืนแล้วก็ยังเอาเพื่อนมาทำเรารุมโทรมอย่างนี้เขากลัวมากครับชาวบ้านอยู่อย่างระแวงครับช่วงนี้ ถ้าเขาทำกับลูกกับเมียมันมันจะเจ็บแค้นไหม
อันนี้ผู้หญิงไม่ไม่สมประกอบด้วยสติไม่ดี
กังวลของชาวบ้านนะคะตำรวจสภกบินบุรีล่าสุด

ตรวจลายนิ้วมือแฝงตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เชิญผู้เสียหายมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ก็รวบรวมหลักฐานก่อนดำเนินการตามขั้นตอน
ตามกฎหมายต่อไปก็ช่วยเร่งจับตัวคนร้าย